เอามาดูอุทาหรณ์กันต่อนะคะแต่อันนี้เกิดเป็นอุบัติเหตุ
เลยนะคะอุบัติเหตุนี้เราป้องกันได้นะ
พร้อมดีที่สุดคือพร้อมทั้งรถและพร้อมทั้งคน
จ่าทหารเรือขับรถกระบะบรรทุกหัวหอม
จะไปส่งตลาดไทยค่ะแต่ระหว่างทางนะคะ
เสียหลักพลิกคว่ำไปชนกับเสาไฟฟ้าแรงสูง
จ่าทหารเรือนายนี้รอดตายแบบบุดหวิดคล้องพระอะไร
เดี๋ยวเราจะบอกแต่ไปตรวจสอบเหตุการณ์กันก่อนนะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ทางหลวงหมายเลขสองสองหก
สายศรีสะเกดสุรินพื้นที่อำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
โดยที่เกิดเหตุพบรถกระบะคันนี้สีบรอนสภาพรถเนี่ย
ชนไปอัดติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูงทำให้ด้านหน้าพังยับเยินเลยนะคะ
ส่วนคนขับจาโทอดุลกิจอุ่นเพ็ญอายุยี่สิบสองปี
ชาวกาลสินสังกัดฐานทัพเรือสัตหีบ คนขับได้รับบาดเจ็บแขนซ้ายเนี่ย
บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ประถมพยาบาลให้
จาโทอดุลเล่าว่าช่วงว่างจากการปฏิบัติหน้าที่
ก็จะมาขับรถกระบะนี่แหละส่งหัวหอมจากศรีสะเกดไปที่ตลาดไทย
ระหว่างขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางโค้งรถเสียหลักแหกโค้งค่ะ
ชนเสาไฟฟ้าแรงสูงเสียหายเกือบทั้งคันเลยนะคะ
เพราะดีเขาบอกไม่ได้รับอันตรายร้ายแรงหมายถึงตัวเขาเนี่ยนะคะ
โดยบอกว่าน่าจะเป็นบารมีของเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เหรียญนี้เลย
ห้อยอยู่ในคอเลยตอนเกิดอุบัติเหตุเป็นรุ่นที่หนึ่งอ่า
คุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยอ่า
นอกจากนี้นะคะนอกจากแขวนพระแล้วอันนี้สำคัญที่สุดเลย
คาดเข็มขัดนิรภัยเลยค่ะก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งอุบัติเหตุค่ะเกิดที่ตากตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
มีรถกระบะชนกับบิ๊กไบท์นะคะบนถนนสายแม่สอดตาก
ในพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ทำให้รถบิ๊กไบท์ล้มแล้วก็ทะไหล
เกิดไฟลุกไหม้ค่ะมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ

เอาถังดับเพลิงแล้วก็ใช้น้ำฉีดดับไฟเอาไว้
แต่ว่ารถเสียหายไปทั้งคันแล้วนะคะ
ดาบตำรวจพงเทพชัยชนะอายุสี่สิบห้าปี
สังกัดกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดน
ที่สามสี่หกคนขี่บิ๊กไบท์
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถบิ๊กไบท์คันนี้จะไปทำงาน
เป็นจังหวะที่มีรถกระบะขับมาจากทางตรง
ขับมาเร็วด้วยนะคะแล้วมาพุ่งชนตัวเองอย่างจังเลย

แล้วก็ทะไหลไปกับถนนจนเกิดไฟลุกไหม้
ส่วนดาบตำรวจพงเทพมีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือเอาไว้ได้ทันนะคะ

ที่กู้ภัยจะมาถึงที่เกิดเหตุ

ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่ว่าอุบัติเหตุสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังเนี่ย
เกิดความสูญเสียกับชีวิต ห้าศพนะ ค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้ที่ถนนมิตรภาพนะคะฝั่งขาเข้า
บริเวณสี่แยกบ้านซับหวายตำบลหนองสาหร่าย

ตอนแรกมีผู้เสียชีวิตค้าที่เลยสามศพ
บาดเจ็บสาหัสอีกสองราย

พยายามช่วยเหลือพยายามปั๊มหัวใจ
แต่ผู้บาดเจ็บทั้งสองราย

รวมอุบัติเหตุครั้งนี้เสียชีวิตไปห้าศพค่ะ
ไม่ได้รับบาดเจ็บทราบชื่อคือนายนิติพงศ์
ธนกุลชัยสุข บอกว่าขณะที่ขับรถมาถึงสี่แยก

มีรถกระบะคันดังกล่าวคันที่มาชนกันเนี่ย

ทำให้ตัวเขาเองเหยียบเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจัง
ตำรวจภูทรหนองสาหร่ายเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ

พร้อมทั้งรถทั้งคนและอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ
อันนี้เนี่ยคือสำคัญสุดเลยนะคะ